หลังจากประกาศชัดเจนนะคะว่าจะเผารังหนูแล้วก็จะรณรงค์ให้คนไม่เลือกภูมิใจไทยใช่ไหมวันนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นโปสเตอร์แล้ว
คุณชูวิทย์ส่งไปให้แล้วนะบอกว่าหลังยุบสภาป้ายเป็นแสนกำลังออกมาเป็นภาพคุณชูวิทย์เขียนว่าไม่สนับสนุนกัญชาเสรีต้องไม่เลือกภูมิใจไทย
เมื่อวานไปที่หน้าธรรมเนียบ วันนี้บอกเดินหน้าต่ออย่างเงี้ยเหรอ เมื่อวานไปหน้าธรรมเนียบ เดินหน้าต่อค่ะ
แล้ววันนี้คุณชูวิทย์ไปกระทรวงยุติธรรมนะคือหลายคนบอกว่าอ้าวคุณชูวิทย์มาเล่นพรรคการเมืองนี่ลืมคดีเก่าๆที่เปิดไว้หรือเปล่า
ไม่ลืมนะคะวันนี้เอาเอกสารเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ยไปให้กับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มีพ่วงมาเอี่ยวกับภูมิใจไทยด้วยเพราะว่าเขาโชว์ภาพเด็ด
นี่นี่ภาพคุณโชวิตนะคะที่ไปที่กระทรวงยุติธรรมและภาพเด็ดคือภาพนี้

เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่เป็นที่รักส่งภาพนี้มาให้เขาค่ะ

ทางซ้ายคือคุณเนวินและคนที่เดินอยู่ทางขวาเนี่ยคือคุณอนุทินเขาบอกเป็นภาพที่คุณเนวินอะเตะก้นคุณอนุทิน

คุณชูวิทย์ถามว่า คนแบบนี้เหรอที่จะมาเป็นนายกที่จะมาเป็นรัฐมนตรีไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลยโดนอดีตนักการเมืองเตะก้นแบบนี้ก็ได้เหรอ
คือคุณชูวิทย์เนี่ยพยายามจะบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยมีคุณเนวินเนี่ยอยู่เบื้องหลัง

นี่แล้วเนี่ยมีภาพถึงขั้นแบบโดนเตะก้นแบบนี้
เออโดนไล่เตะอย่างนี้เลยและนี่เหรอคือคนที่ประชาชนจะเลือกมาเป็นนายกจะเป็นผู้นำประเทศ

คือทีมข่าวเราก็บอกว่า คุณชูวิทย์เปิดมาขนาดนี้แรงขนาดนี้เนี่ยเกิดต้องไปเจอหน้าคุณเนวินกับคุณอนุทินเนี่ยคุณชูวิทย์จะพูดอะไร

คุณชูวิทย์บอกว่า เอ้า ก็ถ้าปล่อยให้คุณเนวินเตะได้ทำไมผมจะเตะบ้างไม่ได้อะ แล้วยกขาเตะด้วย หืม
หลายคนบอกว่าแหมช่วงนี้มาเรื่องกัญชามาเรื่องพักภูมิใจไทย

ทุนจีนสีเทาพนันออนไลน์ลืมแล้วหรืออย่างไร

นี่วันนี้เอาหลักฐานมามอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ใช่ค่ะก็มอบให้กับนายสมศักดิ์เทพสุธินนะคะ
แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวสามมีนาคมนี้รอเลยนะ

เตรียมแถลงแฉเพื่อชาติตายยกรัง
เปิดโปรงขบวนการทุจริต สิบสอง รายการ
ที่เกี่ยวข้องกับนายสอสาราเป็นนอมินีให้รัฐมนตรีคนหนึ่ง
และนายจอจานเป็นคนของบริษัทเกาะสร้างแห่งหนึ่ง
และบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหลายพรรค
เป็นขบวนการปล้นแผ่นดินสะเทือนทั้งพรรค ตายยก รัง อยู่ ผมจะบอก คุณไว้สองชื่อแล้วฝากไปถาม แล้วผมจะเปิดตัวละครทั้งหมด

เตะก้นเลยตบหัวก็ตบกันมาแล้วสนิทกันเป็นพี่น้อง
ส่วนที่คุณชุวิตบอกศุกร์นี้จะออกมาแฉใช่ไหม อ่า
เต็มที่เลยคุณชุวิตยินดีให้ตรวจสอบ
นี่คือการแซวผมไง เนวินเปิด ประตูให้รัฐมนตรีหน่อย
ท่านก็เลยเตะก้นผม นี่คือพี่น้อง นะครับนี่คือพี่น้อง
เดี๋ยวว่าแต่เตะก้นเลยตบกระบานก็ตบมาแล้วนะครับ
ไม่มีปัญหานี่คือพี่น้องนะครับเป็นเรื่องของพี่ของน้องนะครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่การเตะสั่งสอนแบบที่คุณชูวิทย์ได้พูด ไม่ไม่หยอกล้อค่ะ เตะสั่งสอนนะผมจะ

เรื่องราวระหว่างคุณชูวิทย์กับพักภูมิใจไทยและคุณอนุทินเนี่ย ค่ะ
มันจะสืบเนื่องบานปลายลุกลามใหญ่โตมา
ก็ตอนที่มีนักข่าวไปถามคุณอนุทิน
หัวหน้าพักภูมิใจไทย ว่าเอ๊ะคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม
การทุจริตหรือว่ามาเรื่องกัญชาเสรีเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
วันนั้นคุณอนุทินบอกว่าอ๋อมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง

แล้วคนก็พุ่งเป้าไปที่พักรวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
เพราะวันที่คุณชูวิทย์ไปแถลงที่ธรรมเนียบ
แล้วไปยื่นหนังส่งหนังสืออะไรต่างนานาเนี่ยไป
ซึ่งคุณพิรพันธ์คือหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ

เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือรวมไทยสร้างชาติคือผู้อยู่เบื้องหลังครั้งนี้
เบื้องหลังคุณชูวิทย์ไปคุยกับนายหิมาลัยผิวพันธ์
คณะทำงานพักรวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าโอ้ เอาอะไรมาพูด
ไม่ได้อยู่หรอกเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลย
คือคุณชุวิตจะทำอะไรอันนั้นเรื่องของเขารวมไทยสร้างชาติไม่เกี่ยว
นักข่าวเลยถามว่าเออแล้วคุณหิมาลัยมีอะไรอยากฝากถึงคุณอนุทินไหม
คุณฮิมาลัยบอกว่าแหมเสียดายไม่มีเสียงเขาเนาะดิฉันอ่านได้ไหมคะ

คุณฮิมาลัยบอกว่าอ๋อผมคิดอะไรเร็วไม่เป็นหรอกครับ
อืมอ้าว ดูเพื่อไทยกับทางรวมไทยสร้างชาติอีกสักหน่อยกันแล้วกัน